มาต่ออีกหนึ่งเรื่องไปต่อกับที่คุณสุภาพเนี่ย
กับเรื่องของค้ามนุษย์รวมทั้งยังไม่ยืนยันว่า
ผู้ที่จดทะเบียนเปิดสถานบริการคนนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่นะครับ
จึงไม่ต้องรอนำเสนอผ่านคณะกรรมการคดีพิเศษอีก
โดยระหว่างนี้ตำรวจนครบานวังทองหลางก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดไปตามอำนาจหน้าที่นะครับ
ซึ่งล่าสุดก็ทราบว่าอยู่ระหว่างการเตรียมเรียกผู้ที่ได้รับใบอนุญาตมารับทราบข้อกล่าวหา
และหากว่ามีการโอนคดีมาเป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ยก็จะพิจารณาดำเนินการต่อในส่วนที่ยังขาด
ส่วนประเด็นที่เมื่อวานนี้มีการถามถึงผู้หญิงคนหนึ่ง มีชื่อเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของสถานบริการแห่งนี้นั้นเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าคนนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการเปิดสถานบริการแห่งนี้หรือไม่
ต้องรอสืบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดซะก่อนรวมไปถึงสืบสวนว่าใครเกี่ยวข้องในธุรกิจนี้อีกบ้างนะครับ
ทางนี้จากการสอบปากคำเหยื่อทำให้เชื่อว่าขบวนการลักลอบพาหญิงไปค้าประเวณีที่สถานบริการแห่งนี้มีอยู่จริง
ซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามจับกลุ่มดำเนินคดี
สำหรับกลุ่มในหน้าค้ามนุษย์ที่ ดี เอส ไอ เฝ้าตับจาอยู่นะฮะได้ออกหมายจับไปแล้ว เจ็ด คน
จำนวนนี้มีนายบุญทรัพย์อมรรัตนาสิริหรือว่าเขาชื่อว่าป่ากบนะครับรวมอยู่ด้วย
ซึ่งจากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มในหน้าได้ส่งหญิงสาวไปค้าบริการในสถานบริการอีกหลายแห่งครับ